ศึกเลือกตั้งสสในครั้งนี้ของไทยหลายพรรคการเมืองก็ล้วนแต่ชูคนรุ่นใหม่นะครับ
ชูนโยบายใหม่แล้วก็มีคนรุ่นใหม่ที่เข้าสู่เวทีการเมืองของไทยมากมายคึกคักทีเดียวนะครับ
เพราะอะไรคนรุ่นใหม่เหล่านี้ถึงตัดสินใจเข้าสู่เวทีการเลือกตั้งสู้ศึกสอสอที่กำลังจะมาถึง

สองทายาทนักการเมืองนามสกุลดังของพรรคประชาธิปัตย์ที่นำเอาคนรุ่นใหม่ ยี่สิบ คน
และไม่เพียงเปิดตัวคนหน้าใหม่เท่านั้น แต่ยังประกาศจุดยืนใหม่
พร้อมร่วมงานกับทุกพัก
คัดเอาคนดีเข้ามาทำหน้าที่ให้กับประเทศชาติ

ที่เราอยากจะทำในนโยบายแต่ละอย่างของเรา

ผมบอกเลยว่าผมบอกให้เพื่อนๆแล้วว่าเราทุกคนเบื่อมาก
ผมเชื่อว่าทุกท่านที่เปิดข่าวดูก็คงจะเบื่อกัน
เมืองแบบเก่าๆที่จะต้องมาทะเลาะกันมา

เราไม่เอาครับเราอยากทำการเมืองสร้างสรรค์
ก็คือว่าเรายินดีที่จะเป็นมิตรกับทุกคน

ยินดีที่จะจับมือกันร่วมมือกัน

มาทำให้ประเทศชาติเราเดินหน้าต่อไปได้ครับ
ขณะที่พักน้องใหม่อย่างรวมพลังประชาชาติไทย

ต่างก็งัดนักการเมืองวัยต่ำกว่า สามสิบ ปี
เข้าไปเป็นส่วนผสมของพักเช่นกัน
เช่นเดียวกับภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ที่เน้นชูคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ล้วนแล้ว
แต่เป็นทายาทนักการเมืองเช่นกัน

สิ่งที่น่ากลัวสำหรับสังคมไทยก็คือ
คนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยคิดว่าตัวเองนี่คิดถูกทุกอย่าง

คำว่าน้อยกว่าตั้งแต่ห้าสิบไร่ลงมานะครับ
แล้วผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยพวกเราเองเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่
เรามีประสบการณ์เรามีความรู้
และที่สำคัญคือเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ
ฉะนั้นเราจึงร่วมกัน
ตัดสินใจที่จะมาเดินบนถนนสายนี้
ซึ่งแม้ว่าหนทางข้างหน้ามันอาจจะไม่ราบรื่น
แต่เราก็เดินด้วยหัวใจของเรา
สิ่งที่เราตั้งใจก็คือทำเพื่อพี่น้องประชาชน
ทำอย่างไรบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองได้
ด้วยมือของพวกเราทุกคน
แต่ความใหม่และทันสมัยคงไม่ใช่คำตอบว่า
พวกเขาเหล่านี้จะประสบความสำเร็จทางการเมืองหรือไม่
กว่าพวกเขาจะชนะเลือกตั้ง

โดยมีภารกิจแรกเริ่มคือช่วงชิง New Voter
กว่า แปด ล้านเสียงเป็นเดิมพัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน